คือล่าสุดเนี่ยขอไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
สะพานพระรามหกสะพานพระรามเจ็ดสะพานพระรามแปด
คือสสเต้บอกว่าถ้าไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่ไล่เรียงตามลำดับแบบนี้
มันเป็นไปได้ว่าที่จะสามารถเห็นความเคลื่อนไหว
เรือที่คุณแตงโมนั่งกับเพื่อน
ว่ามันจะผ่านตรงไหนอะไรยังไงบ้างมันน่าจะเห็นได้หมด
เดี๋ยวเราไปดูโพสต์ของสสเต้หน่อยนะคะเริ่มกันที่โพสต์นี้
มีแฮชแท็กฝากลุงตู่ตั้งชุดสอบสวนหน่อย
นี่ค่ะหนึ่งชุดตั้งเป้าเป็นคดีประมาท
สอง ชุดที่สองตั้งเป้าเป็นคดีฆาตกรรมอำพราง
ผมขอเป็นที่ปรึกษาชุดสองรับรองปิดคดีได้
ยุติธรรมทุกฝ่ายตอบสังคมได้

ใช่ค่ะแต่ตำรวจก็บอกแล้วว่ายังไม่ได้ตัดประเด็นไหนทิ้งนะคะ
จะเป็นอุบัติเหตุหรือเป็นฆาตกรรมหรือเป็นอะไร
แต่ค่อนข้างจะให้น้ำหนักไปที่เรื่องของความประมาท
จากนั้นค่ะก็บอกว่าอะไรที่ช่วยให้วิญญาณน้องแตงโมได้รับความยุติธรรม
พี่ช่วยสุดใจ สสเต้ พระรามเจ็ด คนของ ประชาชน และ วิญญาณทุกดวงกล้อง ไอ้เขาเรียกว่าเครื่อง บันทึกหนังสือราชการมัน ต้องไม่ หายไปไหน
นี่นะคะ ล่าสุดคุณเต้บอกว่าวันนี้ตอนบ่าย ครับ
ก็ไปสำรวจทั้งบนสะพานใต้สะพานสะพานพระรามหกพระรามเจ็ดพระรามแปด สาม
สะพานนี้ไปไล่ดูกล้องทุกมุมเลย
ใต้สะพานพระรามแปดนะคะเดี๋ยวลองไปดูบรรยากาศนิดนึงค่ะ
บนสะพานพระรามแปดนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะ
พอข้ามสะพานพระรามแปดไปปุ๊บผมจะไปดูบริเวณใต้สะพานนะครับ
จะไปดูว่ามันมีกล้องตัวไหนบ้างที่ยังใช้ได้ที่เป็นของส่วนราชการนะครับ
วันนี้ที่จะไปก็มีเนี่ย มีกล้อง กล้องพระรามแปด กล้องพระรามหก กล้องพระรามเจ็ด

เรื่องบันทึกของส่วนราชการมันต้องไม่หายไปไหน
ถ้าหายไปไหนแปลว่ามีความผิดปกตินะครับมันต้องไม่หายนะครับ
ผมก็ทำหน้าที่ที่ประชาชนเลือกมาก็แค่นั้นนะฮะไม่มีอะไรมากมาย
น้องแตงโมก็ถือว่าเป็นประชาชนคนหนึ่งที่พี่ต้องรับผิดชอบ
พี่ไม่ได้คิดอะไรมากนะฮะคิดแค่หาความจริงความยุติธรรมให้กับ น้องแตงโมก็ถือว่าเป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่ง
คุณเต้บอกว่าผลจากการตรวจสอบกล้องบริเวณท่าเรือเทเวศจุดที่เคยตรวจสอบก่อนหน้านี้ค่ะ
มีกล้องอยู่สามตัวเสียไปหนึ่งตัวและภาพไม่ชัด
ส่วนกล้องที่อยู่สะพานพระรามเจ็ดและพระรามแปดถูกถอดออกไปตั้งแต่ปีที่แล้ว เอา
ก็กลายเป็นไม่มีกล้องเนอะก็ดูไม่ได้อะไม่มีภาพอะไร

ทีนี้คุณแต้ก็เลยไปต่อที่กรมทางหลวงชนบทความหวังสุดท้ายอยู่ที่กล้องใต้สะพานสังฮี
เพราะว่ามีกล้องเฝ้าระวังเหมือนจะมีแบบเฝ้าระวังภัย
เรือจะชนสะพานอะไรแบบนี้ค่ะคุณเต้บอกว่ากล้องตรงนี้สำคัญ
อยากจะดูนะคะก็ต้องทำงานไล่ดูกล้องวงจรปิด
แข่งกับเวลาสิ่งที่ต้องการก็คือจะดูว่าขาไปอะ
บนเรือมีกี่คน ขากลับกลับมากี่คนครบไหมขาดใครไป
แล้วก็ไปสังเกตพฤติกรรมบนเรือด้วยค่ะ
เราต้องทำงานแข่งกับเวลา นะครับ ต้องทำงานแข่งกับเวลานะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวกล้องมันบันทึกทับแล้วเราก็จะมองไม่เห็นนะครับ
แต่ก็คือส่วนราชการก็ให้ความร่วมมือดีนะครับ เพียงแต่ว่ากล้องของกรมเจ้าท่าในส่วนของ
สะพานพระรามเจ็ดเนี่ยมันมันมันถูกถอดออกไปตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ
ก็เลยไม่เห็นนะครับก็เลยไม่เห็นเพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูกล้องที่ใต้สะพานนะฮะ
ใต้สะพานสังฮี นะครับเพราะถ้าขาไปมีหกคนแล้วขากลับเหลือห้าคนเนี่ยมันมีปัญหาแน่นอน
นี่ค่ะคือทีมข่าวของเราถามไปที่คุณเต้ แล้วก็ได้ข้อมูลสำคัญมา ครับ
คุณเต้บอกว่าจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดใต้สะพานสังฮี ขากลับมาจากสะพานพระรามแปดคนบนเรือจากหกคนเหลือแค่ห้าคน เป็นยังไงฮะ
ขากลับจากสะพานพระรามแปด ค่ะจากคนบนเรือเดิมอะมีหกเหลือแค่ห้า
ทีนี้ต้องรอความชัดเจนจากภาพในกล้องวงจรปิดที่คุณเต้ได้มาในวันนี้
เพราะถ้าเป็นอย่างที่คุณเต้บอกจริงก็เชื่อได้ว่าคุณแตงโมตกเรือเส้นทางระหว่างสะพานพระรามแปดและสะพานสังฮีนั่นเอง
ตรงนี้จะมีความหมายสำคัญมากเกี่ยวกับไทม์ไลน์ในการเกิดเหตุด้วย
แล้วมันจะใช่จุดเดียวกับ จุดที่ไปเจอร่างคุณแตงโมแถวท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งหรือเปล่า
ใช่ค่ะแล้วจุดที่เพื่อนชี้ล่ะว่าคุณแตงโมตกอยู่ตรงนั้นมันจุดเดียวกันไหม
แล้วที่คุณเต้เห็นเนี่ยเป็นช่วงเวลากี่โมงมันต้องเปรียบเทียบไปหมด
ใช่ค่ะตรงนี้สำคัญเดี๋ยวรอดูภาพจากคุณเต้เพิ่มเติมนะคะ

เรื่องเหตุการณ์บนเรือเนี่ยที่วันนี้ตำรวจแถลงเนี่ยมีความชัดเจนเพิ่มขึ้นอีกนะ

ส่วนคุณเต้พี่เต้พระรามเจ็ดเนี่ยบ้านพี่เต้เขาอยู่แถวพระราม
ใช่ค่ะเลยเรียกเต้พระรามเจ็ดกันค่ะตอนนี้
เป็นสอสอบัญชีรายชื่อก็จริงแต่ว่าคุณมงคลกิจบอกว่าบ้านผมอยู่แถวนี้
ผมจะนิ่งเฉยได้ยังไง มาช่วยหาตั้งแต่วันแรก ค่ะ

แล้วสภาที่ทำการรัฐสภาก็อยู่แถวนี้นี่แหละ
เนี่ยเขาก็เลยต่อเนื่องมาถึงวันนี้พยายามหาหลักฐานในคดีคุณแตงโม